สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
รายการอบจมหาสนุกวันนี้พาคุณผู้ชมมาเยือนจังหวัดนครสวรรค์
ประตูสู่ภาคเหนือดินแดนแห่งขนมโมจิ
เรื่องราวของที่นี่เนี่ยจะน่าสนใจ
ขนาดไหนไปพบกับพิธีกรสุดหล่อ
ดีคุณเสนาลิงกันเลยครับ
ดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย

กำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคื้นเครง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการอบจมหาสนุก

เป็นรายการเดียวที่ไปเสิร์ฟความเฮฮาสนุกสนาน
คืนเครงกันถึงหน้าอบจนะครับ
ผมวันนี้นะครับเรามาที่จังหวัดที่โดดเด่นมาก
เพราะว่าเป็นการรวมกันของแม่น้ำเจ้าพระยาปากน้ำโพนะครับ
เมืองนครสวรรค์

นี้นะฮะตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์
ก็คือรูปมังกร
วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับ
เขาติดใจลูกชิ้นจิ๋วเล็กๆ
ทำไมเขาติดใจ เดี๋ยวไปถามนะครับ

สวัสดีครับ อ๋อครับ สวัสดีครับ
นี่ถ้าไม่หยุดนะครับมันจะชนหน้าผมครับคุณ

เราเคยแวะมาเข้าห้องน้ำ
แล้วก็กินลูกเหม็นในโถฉี่
ไม่ใช่ ลูกชิ้นปลาจิ๋วจิ๋ว

ผมเนี่ยมาเนี่ยเพื่อมาตามหาของอร่อยที่นี่มาหาของกินที่นี่

ผมอยากรู้ว่าคุณพาผมมาที่เนี่ย มีแค่นี้เหรอ โอ้
แม่รายการนี้คือรายการอะไร
รายการ อบจม หาสนุก อบ จมหา สนุก

จะบ้าแล้ว
โต้คุณมาปุ๊บจัดมาเต็มๆเลยครับ

อ่า
คุณเพชรมาเยือนนครสวรรค์ทั้งที
ทางอบจนครสวรรค์ขอต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่
ด้วยโชว์เชิดสิงโตจากคณะสิงโต
ลูกเจ้าพ่อเล้งบ๊วยเอี๊ยะแม่
แต่งานนี้ครับพิธีกรของเราเนี่ย
ท่าทางจะตื่นเต้นกว่าแขกรับเชิญอีกนะครับเนี่ย

เออ โอ้โห
พลังเยอะ ลุ้นอะ
Yeah. สุดยอดไปเลยล่ะครับทำเอาคุณลิงและคุณเพชรเนี่ยถึงกับหวาดเสียว

โอ้ยเป็นไง เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไงคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย เชิญเชิญเชิญ เก่งอะเก่งอะ เก่งเก่ง โอ้ยตัวน้อย
มาพบกับหัวหน้าคณะสิงโต
วันนี้นะครับผมเเป็นไงบ้างครับท่าน
ไม่ใช่หัวหน้าครับ
อันนี้คือเต็มไหมอันนี้เรียกว่าเต็มคณะไหม ยังครับ

แล้วถ้ามีเสือน้ำเต้าปูปลา อันนั้น
เสือน้ำเต้าปูปลานั้นเราก็เล่นกัน

ลูกเจ้าพ่อเล้งปัวเอี๊ยะขอบคุณนะครับ

ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
คุณจิตราหมีทอง
น้องครับน้องช่วยไปตามท่านประธานมาหน่อยได้ไหมฮะ
พี่ครับนี่แหละครับท่านประธานครับไม่ใช่น้องครับ

นี่แก่สุดแล้วเนี่ย แก่สุดแล้วนะคะ มานครสวรรค์เนี่ย

ถ้าไม่เจอมังกรสิงโตแล้วยังมีนางฟ้าอีกนะ

นี่นะท่านประธานนะครับดูยังสาวมากเลย

พี่เพชร เคยแวะมาครั้งหนึ่งครับผม
ผมมาที่นครสวรรค์น่าจะครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าหรือหก

มาผ่านมากกว่าส่วนใหญ่จะขับผ่านไปเชียงใหม่

การท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เมืองนครสวรรค์เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของตรุษจีนค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ร้อยหนึ่งปีค่ะ โอ้โห
ถือว่าเก่าแก่มากถ้าเทียบในประเทศไทยนะฮะ
ของเราเนี่ยเกิดจากความศรัทธา ของประชาชนชาวนครสวรรค์ครับ
เทศกาลตรุษจีนนะครับที่นครสวรรค์นี่ถือว่าโด่งดังมาก
เป็นการเชิดสิงโตเชิดมังกรนี่นะฮะถือว่าโด่งดังที่สุดในประเทศไทย
เอาละเท่านี้ยังไม่พอนะครับเราไปดูกันน้องเพชร

อำเภอเมืองมีอะไรดีอะไรเด่นบ้างไปชม พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพญา ล่อง
เรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ผมชเวงศักดิ์พลเยี่ยม
ในอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ได้มาเที่ยวชม
จังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับ
ตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ เราเรียกว่าเป็นบริเวณของปากน้ำโพ
จะมีแม่น้ำปิงวังยมน่าน
ไหลมาบรรจบกันที่ตรงนี้เราก็เลยเรียกว่าบริเวณปากน้ำโพ
สำหรับเมืองนครสวรรค์นั้นเป็นเมืองเก่าแก่
เกิดเป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
เดิมนั้นเราชื่อว่าเมืองพระบาง
จังหวัดนครสวรรค์นั้นถือว่าเป็นจังหวัดเริ่มต้นของภาคเหนือ
คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
สำหรับเมืองนครสวรรค์นั้นเป็นเมืองที่ถือว่า
มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายแห่ง
ที่อยากจะนำเสนอให้ท่านได้ได้รู้จักนครสวรรค์เพิ่มขึ้นนะครับ
ท่านในอำเภอครับก่อนจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ขอพาคุณผู้ชมมาชมความงดงามของวัดคีรีวงศ์
ที่ตั้งอยู่บนเขาดาวดึง
มีองค์มหาเจดีศักดิ์สิทธิ์คือพระจุลามณีเจดี
ซึ่งเป็นสีทองเหลืองอารามไปทั้งเจดีล่ะครับ
เมื่อขึ้นมาถึงฐานพระเจดีชั้นสี่เนี่ย
จะสามารถมองเห็นภูมิทัศน์รอบเมืองนครสวรรค์เลยทีเดียว
และถ้าหากอยากจะเรียนรู้เรื่องราวพันธุ์สัตว์น้ำจืดแล้วก็
ต้องมาที่บึงบรเพชรบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ
ภายในครับมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำรูปทรงเรือกระแชง
อุโมงปลาเนี่ยยาวกว่า ยี่สิบสี่ เมตร
สำหรับแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดกว่าหนึ่งร้อยชนิด
พร้อมพันธุ์ปลาน้ำเข็มอีกหลายพัน
และปลาที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ
เจ้าปลาเสือตอนนี้เองล่ะครับ
ในอดีตเนี่ยพบมากบริเวณบึงบรเพชร
แต่ปัจจุบันไม่ค่อยจะมีให้เห็นกันแล้วล่ะครับ
หากยังไม่จูใจสามารถล่องเรือชมทัศนียภาพรอบบึงบรเพชรกันต่อได้
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดขึ้นมา
และไปชมนกสวยนานาชนิดที่คุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักอีกด้วยนะ
เรียกรอยยิ้มจากนักท่องเที่ยวได้อีกมากมายเลยทีเดียว
เท่านั้นยังไม่พอการแสดงหวาดเสียวแบบนี้ก็มีนะ
มาต่อกันที่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมตำบลบ้านแก่ง
เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีคุณภาพไม่แพ้ที่ไหนในโลกล่ะครับ
สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านในชุมชนกว่าร้อยครัวเรือน
ประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมดล่ะครับ
และมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วย
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขานิยมมาซื้อเครื่องปั้นดินเผาจากที่นี่ครับ
เพราะมีหลายแบบให้เลือกสรรที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงอีกด้วยนะ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ผมก็ได้พาท่านมารู้จักนครสวรรค์ในช่วงระยะเวลาสั้น
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมนครสวรรค์
นครสวรรค์นั้นถือว่าเป็นเมืองสี่แควร์แห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชร

ขอฝากท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
เอาละครับผมโอ้โหเรื่องราวมันเยอะมากนะ

จริงนี่มันแค่นิดเดียวเองใช่ไหมครับท่านประธาน
ไอชุดผ้าไหมผ้าสิ้นอะไรไปไหนแล้วครับท่านพูดมาตกท่อใช่ไหม
บอกแล้วเป็นผู้บริหารไม่ต้อง เรื่องชุดเอาไว้ก่อนนะฮะ
เรามาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า ครับผม
มาตรงนี้ครับที่เห็นนี่ก็คือสิ่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของนครสวรรค์
และของที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือ

ที่นี่เขาจะมีคุณนั้นคุณนี้ ค่ะ

นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดั้งเดิมเลยค่ะ ถั่วไข่เค็มค่ะ ไส้ดั้งเดิมอะ ดั้งเดิมนี่คือ

แม่ชิมขนมโมจิไปแล้วเนี่ยถึงกับบรรยายรสชาติความอร่อยไม่ถูกกันเลยล่ะครับคุณลิง
ก็ขนมโมจิที่นี่เนี่ยทั้งอร่อยนุ่มหอมหวานใครทานก็ติดอกติดใจไปหมด
ไม่พลาดล่ะครับที่จะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝาก
แต่ที่เมืองปากน้ำโพแห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะ
ไปชมกันต่อดีกว่าครับ

ใหญ่มากอะแล้วสวยด้วยแกะสลักสวยเลย

เก็บน้ำไม่ได้เทลงไปปุ๊บก็ไหลออกมาหมด
เขาเป็นโชว์แล้วอันนี้เป็นงานศิลปะไปแล้ว

ผมอยากรู้ครับว่าไอ้ใบข้างล่างเนี่ย
ดูมันแบบว่ามีร่องรอยการใช้งาน
มันแตกต่างกับอันบนนี่ยังไงครับ
ของเก่าที่เขาปั้นเริ่มแรกเลยค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นของโบราณใช่ไหม

ใช่ค่ะอันนี้พิพิธภัณฑ์ที่เราโชว์อยู่
เรามีพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งแต่เริ่มปั้นถ้วยปั้นจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า

กับของดีประจำจังหวัดนครสวรรค์ทั้งขนมโมจิแสนอร่อย
และเครื่องปั้นดินเผาที่กำลังเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยม
นอกจากจะสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับชาวบ้านแล้วเนี่ย
ยังช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยอีกด้วยนะแม่สุดยอด
เดี๋ยวยังมีของดีเยอะแยะนะครับของนครสวรรค์
ช่วงหน้ามาเจอกันในขอตอบสักครู่เดียวครับ
อบจ.